แล้วนะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่หนองบัวลำพูจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยหรือวินาทีเนี่ยยังไม่มีใครที่มีอารมณ์ร่วมกับเหตุการณ์นี้ทำใจได้แต่เมื่อวานนี้เห็นไม้กวาดไหมครับเห็นถังไหมครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่เขาเข้าไปทำความสะอาดที่ศูนย์เด็กเล็กแห่งนี้ไปเก็บรวบรวมสิ่งของใจก็คือ

บัวลำพู เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตอุทัยสวรรค์ครับโพสต์ภาพสุดอาลัย หลังจากพวกเขาเข้าไปล้างทำความสะอาดพื้นที่เกิดเหตุครับนี่ฮะ แล้วเก็บกระเป๋า รองเท้าแตะ แล้วขวดน้ำของเด็กนักเรียน มาวางเรียงอยู่ที่นอกศูนย์เด็กเล็กให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านไป แล้วก็โพสต์ข้อความสุดอาลัยถึงน้องๆ อืม
ห้องเรียนให้แล้วนะครับ เทวดาตัวน้อย แล้วก็เตรียมของไว้ให้พ่อแม่มารับของให้เด็กๆแล้วนะครับ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอุทัยสวรรค์ครับ คุณผู้ชมครับข้าวของทั้งหมดมีทั้งของน้องๆที่เสียชีวิต แล้วก็มีของน้องคนอื่นด้วยนะที่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย ซึ่งศูนย์เด็กเล็กทำความสะอาด แล้วเก็บรวบรวมสัมภาระเหล่านี้ออกมาจากห้อง เพื่อ อ๋อ

การหนึ่งก็คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ที่ผมทำข่าวตก
ทีมงานของผมเสียชีวิต ผมอยู่ในความรู้สึกแบบนี้เนี่ย เป็นปีฮะ เป็นปีกินยาช่วยด้วย นะครับ ครับ
มันอยู่ในจิตใจเรามันคือความผูกพัน
แต่บางคนพ่อแม่ไม่มาเลยนะบางคนญาติมาบางคนพ่อแม่ไม่มาเลย
บอกจะให้เก็บเอาไปทำของที่ละลึกหรือว่าเก็บไว้ดูต่างหน้าแทนใจแทนความรู้สึกอะไรยังไง
ไม่เอา ไม่เอาไม่ขอเห็นไม่ขอเห็นอีกแล้ว
นี่คือบาดแผลในจิตใจที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูครับ